ส่วนคดีที่โชเฟอร์โหดได้ฆ่าผู้โดยสารนะคะ ทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามวันนี้นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วยนะคะ
ซึ่งคนร้ายก็อ้างว่าจะนำเงินที่ได้ไปซื้อรถจักรยานยนต์แล้วก็นำเงินไปใช้จ่ายค่ะ พันตำรวจเอกสุรศักดิ์นาทวินรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามนำตัวนายวัชรินทร์ประทุมพรอายุ ยี่สิบหก ปี
ผู้ต้องหาฆ่าชิงทรัพย์นางบุญเพ็งปัญโยอายุ ห้าสิบห้า ปี ชาวบ้านอำเภอวาปีปทุม
บนรถโดยสารประจำทางสายร้อยเอ็ดบุรีรัมย์เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพบนรถคันดังกล่าว
แต่ว่ารถนั้นนำไปจอดไว้ภายในโรงพัก เพราะตำรวจเกรงว่าผู้ต้องหาจะได้รับอันตรายจากการรุมประชาทัณฑ์ถ้านำไปจุดเกิดเหตุนะคะ
ผู้ต้องหาบอกว่าวันเกิดเหตุนั้นผู้เสียชีวิตอยู่บนรถโดยสารเพียงคนเดียว จากนั้นจึงได้ลงมือใช้ค้อนตียางรถทุบไปที่ท้ายทอยและศีรษะของผู้เสียชีวิตจนล้มลง
และได้นำสร้อยคอทองคำน้ำหนักหนึ่งบาทสร้อยข้อมือทองคำน้ำหนักหนึ่งบาท
พร้อมเงินสดสองหมื่นเจ็ดพันบาทไปด้วยเพื่อจะนำไปซื้อรถจักรยานยนต์และใช้จ่าย
จากนั้นก็วกรถกลับไปทางอำเภอวาปีปทุม ก่อนขับรถเข้าหมู่บ้านหนองผือตำบลนาศรีนวล
อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย ผ่านหมู่บ้านดงบาก บ้านเหล่าน้อย เพื่อจะนำศพไปทิ้ง
แต่พอมีคนมาพบเข้าก็เลยนำเงินไปซ่อนที่ช่องเก็บของท้ายรถแล้วนำร่างผู้เสียชีวิตไปทิ้งกลางทุ่งนา
จากนั้นก็หลบหนีค่ะแล้วก็ลืมนำเงินที่ซ่อนไว้ไปด้วย
พร้อมยอมรับว่าวันเกิดเหตุได้เสพยาบ้าเข้าไปด้วย
หลังเกิดเหตุเดินไปตามทุ่งนาเพื่อกลับบ้านเกิดที่อำเภอวาปีปทุม ระหว่างทางก็นอนตามกระท่อมปลายนา
จนกระทั่งถูกตำรวจจับกุมได้ที่บ้านจอกขวางตำบลหนองแสง ในระหว่างที่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ภาพผู้ต้องหาก็ยังมีอาการพูดจาวกวนคล้ายกับคนเมายาอยู่ค่ะ
ก่อนหน้านี้พันตำรวจเอกวิศักดิ์อินทรกรอุดร ผู้กำกับการสถานีตำรวจวาปีปทุม
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าพบผู้ต้องหาไปซื้อไก่ย่างที่ปั๊มแก๊สแห่งหนึ่งในอำเภอวาปีปทุม
จึงสั่งให้ชุดสืบสวนกระจายกำลังจนจับคนร้ายได้ที่กระท่อมปลายนา
แต่คนร้ายต่อสู้ขัดขืนมีการชกหน้าแล้วก็ใช้มีดพกแทงกลับ
จนถูกฝ่ามือของตำรวจบาดเจ็บเล็กน้อย ก่อนที่จะถูกคุมตัวไปสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรวาปีปทุม
และส่งต่อไปยังสถานีตำรวจภูธรพยัคฆภูมิพิสัย ด้านนายสุพิษวัดสุนทรอายุ สามสิบแปด ปี
เจ้าของรถโดยสารประจำทางคันดังกล่าว ขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายกับนายวัชรินทร์
พร้อมยอมรับว่าหลังเกิดเหตุทำให้สูญเสียรายได้ และผู้โดยสารก็ขาดความเชื่อมั่นในเรื่องความปลอดภัยไปแล้วค่ะ